คุณผู้ชมคะสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซ
สาธารณรัฐเกาหลีร่วมกับทีมประเทศไทยภาคเอกชนนะคะ
จัดงานเทศกาลไทยหรือไทยเฟสติวัล สองพันสิบเจ็ด ขึ้นครั้งที่สามค่ะ
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสองกรกฎาคมบริเวณคลองชองเกชอนกรุงโซ
สาธารณรัฐเกาหลีนะคะเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมและกระตุ้นเตือนให้ชาวเกาหลีใต้
ไม่ลืมประเทศไทยด้วยไปติดตามบรรยากาศจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ลีลาร่ายรำที่อ่อนช้อยประกอบดนตรีพื้นบ้านอีสาน
ในการแสดงชุดรำบายสีหลวงซึ่งใช้ในพิธีบายสีสู่ขวัญ
หรือเชิญขวัญในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือแขกที่สำคัญมาจากต่างถิ่น
เป็นประเพณีดั้งเดิมจากวัฒนธรรมประจำถิ่นของผู้คนบนพื้นที่ราบสูง
ที่น้องๆจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง โคกตองเจริญ อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา
ในฐานะยุวทูตวัฒนธรรม ใช้แสดงต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้
ให้ไปเยือนถิ่นดินแดนอีสานและไปสัมผัสวัฒนธรรมพื้นเมือง
งดงามไม่แพ้ภูมิภาคใดในสยามภายใต้ชื่อชุดการแสดง
ออนซอนไทยแลนด์แดนอีสานที่จะประกอบด้วยอีกสี่การแสดงย่อย
ติดต่อกันรวม ยี่สิบห้า นาที คือรำภูไทยสามเผ่า มหกรรมนางเกราะ
เบิ่งฟ้อนออนซอนอีสาน และสุดท้ายรำแพรวากาลสิน
ทั้งหมดถูกนำไปผสมผสานด้วยท่าทางและลีลา
วกกับดนตรีที่สนุกสนานตามแบบฉบับวิถีชีวิตของผู้คน
ที่กลายเป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่นในภูมิภาคนี้
ภายในงานเทศกาลไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไทยเฟสติวัล สองพัน
ครั้งที่ สาม ที่จัดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน และสิ้นสุดภายในวันนี้
บริเวณคลองชองเกชอนกรุงโซสาธารณรัฐเกาหลี
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาสร้างความชุ่มฉ่ำให้งาน
และชาวเกาหลีที่ยืนชมการแสดงจนจบ
ทำให้น้องนักแสดงตัวน้อยเหล่านี้หายเหนื่อย
และภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในครั้งนี้
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางมูลนิธิไทยรัฐนะคะ
และเอเชียและหน่วยต่างที่ทำให้พวกเราได้มายืนจุดนี้ได้
ความรู้สึกก็รู้สึกดีใจค่ะและภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
หนูก็รู้สึกว่าตอนที่หนูมาแสดงนะคะหนูว่าหนูมันตื่นหนูตื่นเต้นมาก
แล้วแบบว่าฝนก็ตกแต่หนูเห็นชาวไทยได้มาดูค่ะ
แล้วก็เห็นชาวต่างชาติชาวเกาหลีได้มาดูพวกหนูตั้งแต่แรกจนจบ

และขอขอบคุณคุณครูวรรณญายปะตังนะคะที่ได้เลือกหนูมาแสดงในครั้งนี้ค่ะ

งานนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของสายการบินแอร์เอเชียเอ็กซ์
สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลี
และโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่ผนึกกำลังกันนำน้อง
เผยแพร่วัฒนธรรมความเป็นไทย
เพื่อเชิญชวนให้ชาวเกาหลีใต้เดินทางไปท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
และบนเวทีมีการจับรางวัลตัวเครื่องบินไปกลับ
สายการบินแอร์เอเชียเอ็กซ์
เส้นทางดอนเมืองโซลจำนวนสองรางวัล
และเส้นทางโซลเชียงใหม่จำนวนสองรางวัล
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
เอกอัครราชทูตณกรุงโซเปิดเผยว่า
การจัดงานในครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
เพื่อให้คนเกาหลีใต้ไม่ลืมประเทศไทย
เพราะผู้คนที่นี่ชอบเดินทางไปท่องเที่ยว
ส่วนใหญ่จะไปมากกว่าหนึ่งครั้ง
จากสถิติในปัจจุบันพบว่าชาวเกาหลีใต้เดินทางไปท่องเที่ยวประเทศไทย
เฉลี่ยประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคนต่อปี
รองจากชาวจีนและมาเลเซีย

นอกจากจะเผยแพร่วัฒนธรรมด้านการแสดงแล้ว

ไก่ทอดหมูย่างส้มตำ
เครื่องแกงแบบต้นตำรับไทย
รวมถึงอีกมากมายหลายอย่าง
และสาธิตการนวดแผนไทยที่ขึ้นชื่อ
การจัดบูธนิทัศกาลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยด้วย

ได้สัมผัสถึงความเป็นไทยอย่างแท้จริง

ใจกลางเมืองหลวงแดนโสมขาว สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี